นี้กันหน่อยภัยผู้หญิงค่ะ เป็นเรื่องที่ฉะเชิงเทราซึ่งผู้หญิงคนนี้บอกเจ็บใจมากจริง ๆนะคะ เพราะว่าเพื่อนชายในกลุ่มนะคะ สนิทกันมากชนิดเข้านอกออกในบ้านได้โดยหมาไม่เห่าอะคุณผู้ชม
แล้วตรงนี้แหละนะคะก็เพื่อนที่กินเที่ยวอยู่กลุ่มเดียวกันเนี่ย
โดยเธอไม่รู้ตัวมาก่อนเลยแล้วเธอรู้ได้ยังไง สามสี่
วันที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไปเจอคือเพื่อนไปเจอคลิปนี้
แล้วเอามาให้เธอดูก็เธอก็เลยลองเอาเบอร์โทร
คือชื่อของในแก๊งนะคะเพื่อนของเธอเองก็เลยมั่นใจว่า
นายคนนี้แน่ที่ทำนะคะในแก๊งเนี่ยเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
เป็นแฟนของเพื่อนสนิทเธอคือเป็นแฟนของจอยก็อย่างที่บอกค่ะ
เข้านอกออกในบ้านได้คือหมาก็รู้จักอะหมาก็ไม่เห่าอะนะคะ
แล้วก็รู้ว่าเธอทำพฤติกรรมอะไรตอนไหนยังไง ก็น่าจะเข้ามาตอนกลางคืน นะคะ ครับ โอ้โห
เนี่ยเข้ามาตอนกลางคืนแล้วก็แอบถ่ายเธอเธอบอกว่าแหมเจ็บใจอะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะรู้ตัวเนี่ยในแก๊งจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด
ยังเลี้ยงส่งเลยนะคะเนี่ยมารู้ความจริงว่าทำแบบนี้สามปีคุณกาย
ใกล้ตัวมากเลยนะ ใกล้ตัวมากเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
กิจวัตรอะไรต่าง แล้วก็เป็นแฟนเพื่อนสนิทด้วย
ไปฟังเสียงคุณจอยหน่อยค่ะตอนนี้เธอบอกเจ็บใจมากจริงค่ะ
คลิปที่เขาลงอะค่ะเขาลงตั้งแต่ปีหกสี่
หกห้าไม่คิดว่าเขาจะกล้าทำขนาดนี้เพราะว่าเวลาเจอกันอยู่ด้วยกันมันก็ปกติ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะแล้วที่หนูใช้ชีวิตมาไม่เคยมีใครมาเห็นของหนูอะ
แล้วหนูไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงที่ถ่ายหนูไปลงอย่างนั้น
ถ้าหนูเดินเอามีดไปกรีดหน้าเขาได้หนูหนูก็อยากจะทำ
หนูอยากให้เวลาเขาส่องกระจกอะ
เขาจะได้เห็นว่าแผลที่หน้าเขาอะ มันเกิดจากอะไร
เนี่ยค่ะเพื่อนสนิทกันแต่ทำแบบนี้ยังไม่รู้เหมือนกัน
ว่าคุณจอยจะตัดสินใจกับเรื่องนี้ยังไง
แต่ที่รู้เธอเธอบอกว่าเจ็บใจมากจริง
แล้วอ๋อเธอไปแจ้งความแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แจ้งความแล้วก็คงจะดำเนินคดีที่สุด
เพราะว่าโอ้โหทำไว้ร้ายกาดมากจริง